คุณท็อปครับวันนี้ เราต้องขอพูดคุยกันหน่อยนะครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้ข่าวดังจริงนะ
ก่อนอื่นขอถามหน่อยครับคุณท็อป
อยาก ให้เรียกเสียท็อปหรือว่าเรียกว่าคุณท็อปครับ

แล้วแต่สะดวกครับ เรียกท็อปเฉยๆก็ได้ครับ อ๋อ

เพราะว่าตามข่าวนี้เขา เสียท็อปกันหมดเลย ก็

ครับคุณท็อปเรื่องของชื่อนามสกุลเนี่ย
ตกลงปัจจุบันใช่ชื่อนามสกุล
วันที่มีข่าวว่าเดินทางออกไปที่ฮ่องกงไหมฮะ

ใช้ชื่อนี้มาน่าจะเจ็ดปีแล้วนะครับ

ผมเชื่อเรื่องดวงอะครับ หมอดูทักก็เปลี่ยนครับ
แต่ว่า สามชื่อในห้าสิบปี
ผมถามคนที่รู้จักรอบๆข้างนี่บางคนร้อยครั้งเลยนะ อื

ก็คือตอนนี้อายุห้าสิบสองใช่ไหมฮะ

มีมีครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนนามสกุลที่สองเนี่ยไม่ใช่เรื่องดวง
แต่ว่ากลัวจะไปเสื่อมเสียนามสกุลต้นตระกูล
เพราะว่าตอนนั้นทำเรื่องการเมืองครับ
ใช่ที่คุณแม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ คุยกับนักข่าวหรือเปล่า
บอกว่าเคยบอกให้ลูกชายเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรพวกนี้

ใช่เปลี่ยนเพราะเหตุผลนี้ไหม
อันนี้ก็เป็นเหตุเอ่อตอนที่เปลี่ยนครั้งที่สองอะเหตุผลนี้ครับ

แต่มาจากเรื่องของคุณท็อปบอกว่ามาจากเรื่องของไปทำงานการเมืองดวง

เกี่ยวกับว่าเราไปทำงานการเมืองเกิดผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
จะเสื่อมเสียต่อวงตระกูลได้
เราก็มาตั้งนามสกุลใหม่แค่นั้นเองครับ
ไม่ใช่ว่าไปมีข่าวมีคดีอะไรต่างนานา
แล้วก็คุณแม่บอกให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
จะได้ไม่ เสื่อมเสีย วงตระกูลนี่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่อย่าง นั้น

อืมเดี๋ยวเรื่องไปทำเนียบเดี๋ยวจะถามอีกทีหนึ่ง
คุณท็อป ตกลงกับคุณแม่เนี่ยได้คุยกันบ้างไหมฮะ ได้ครับ

ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะบินต่างประเทศบ่อยมาก
เพราะว่าภารกิจงานที่ต่างประเทศมันค่อนข้างเยอะ อืม
คุณแม่บอกว่าลูกชายก็เคยมาเอาเงินคุณแม่ไปเยอะแยะไปหมด
อืมมันเป็นเรื่องสมัยเด็กวัยรุ่นสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้ครับ ครับ อืม หลั

แล้วก็ต้องเอาเงินคุณแม่เอาสมบัติคุณแม่ไปเคลียร์คดีมีไหมฮะ
เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องหนี้สินเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เรื่องเรื่องโฉนดที่ดินเนี่ย
ยาแล้วเลิกเขาเขามาขอขอกับ
คุณแม่กันเอง แล้วคุณแม่ก็ให้ไป

เสียใจครับโดโดนโดนหลอกว่า

เขาให้เพราะว่าเขารักเรา
คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่กับเรา
ไป แล้วพอเลิกเลิกลากันไปเขาก็เสียใจ อืม
อันนี้เราเราผิดเองที่ ที่มีผู้หญิงเยอะเลยทำให้คุณแม่เสียใจ

เอาแบบจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนครับ ประมาณหกอะครับ
รวมคือที่แบบอยู่กินกันแบบ ฉันสามีภรรยาจริง อ่า
ไม่นับเป็นแฟน ไม่นับเป็นคู่ควงอะไรอย่างนี้นะครับ ครับ
ทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนก็คือหกครั้ง
คือที่แบบออกหน้าออกตาจัดงานบางบางบางบางท่านเนี่ย จัดงานจัดงานจัดงานแต่งแต่ไม่ได้จดทะเบียน
บางท่านจดทะเบียนแต่ไม่ได้จัดงานแต่งก็มี
หรือทั้งจดทะเบียนและจัดงานแต่งก็มี แบบหกหกครั้งครับรวมแล้ว ครับ
เจ้าสาวที่บุรีรำคนล่าสุดนี่คือคนที่หกใช่ไหมครับ

เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปเลิกกันไปหย่ากัน
ว่ามันมันจบไปแล้วอะครับคือไปกันไม่ได้เราก็ก็จบไปแค่นั้นเอง เห็นคุณแม่คุณท็อปบอก
ว่าลูกชายไปรู้ความลับอะไรบางอย่างเลย อืม มันมันจบกันไปแล้ว เนาะ อย่าไปพูดถึงเลยครับผมเราอย่าไปพาดพิงถึงใครใช่เราอย่าไปพาดพิงถึง ใครดีกว่าอ่า ไม่เป็นไรอัน อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทีนี้ ปัญหาก็คือว่าพอหย่ากันแล้วเนี่ยตามข่าวก็อย่างที่บอก
ก็คือแม้ว่าจะเซ็นสลักหลังว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในงานแต่ง
อะไรทั้งหมด แต่เจ้าสาวเขาไปร้องขอความช่วยเหลือของทนายความ ตอนนี้ทนายความเขาก็มีข่าวว่าเขาก็ ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วด้วยนะเพียงแต่ว่า ปัญหาก็ ครับ
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ที่คุณท็อปบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเองจะใช้เองอะ ใช่ครับเรารับผิดชอบเราแสดงความรับผิดชอบตั้งแต่วันหย่าแล้วครับ
เรา ขอลงสลักหลังกับเจ้าหน้าที่เองไม่ใช่ใครมาขอให้เราลงนะ
เราขอลงเองว่าเราจะรับผิดชอบในหนี้ที่เกิดขึ้นในระหว่างการแต่งงาน

ไม่ใช่เฉพาะวันแต่งงานนะครับ ระหว่าง
แล้วทำไมตอนนี้ไม่ไม่ใช้ให้หมดไปเลยฮะทำไมยังรออะไรอยู่
ก็ผมยังไม่เสร็จภารกิจยังไม่ได้กลับไปมีธุระการงานที่จะต้องเคลียร์เดี๋ยวกลับไปผมก็
หลังจากการแถลงข่าวแล้วเนี่ย ผมก็จะนัดคุยนัดเจรจา
กับเจ้าหนี้ต่างๆว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่ออกมาบอกกัน
มันมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังและรายละเอียดอีกเยอะครับ
ไอ้นี่งานแต่งงานเนี่ยเหรอฮะ

มันมันจะต้องมานัดเคลียร์มันมัน มันมี
มันมีบางมันมีบางอย่างที่เราจ่ายแล้วเขาบอกว่าไม่ได้จ่าย

เรา สามารถให้คือเราไม่อยากจะส่งเอกสารไปร่อนอะ อืม
ไว้ไว้วันแถลงข่าวเราก็จะเอาให้สื่อทุกท่านดู

ตัวเลขที่เขาออกมาบอกกันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจริงไหมหรืออะไรยังไง
แต่อะไรที่เราจะต้องจ่ายเราจ่ายแน่นอนครับ
หมายถึงว่าสิ่งต่างที่คนที่เขามาจัดงานให้
แล้วมาบอกทางฝั่งเจ้าสาวว่าจะต้องให้เขาเท่านั้นเท่านี้เนี่ย
คุณทัพกำลังบอกว่าความจริงแล้วบางตัวเลขมันไม่ตรงกัน

อยู่ไม่เจอกันแต่ก็โอนเงินไป

มันก็คือไม่ถูกต้องอะครับ อย่างที่ผมพูดบ่อยๆ

ให้เขามาจัดงานอะไรให้มันตกลงกันไม่ลงตัว

ตัวเลขจ้างคนมาทำงานมาจัดงานแต่งงานให้เรา

อะไรที่ที่ที่

แถลงข่าวซึ่งที่ผม

อันไหนที่เป็นหนี้ผมรับผิดชอบหมด

ๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นความเดือดร้อน

เพราะผมเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมายเลย

ที่คุณท็อปบอกว่าเนี่ยอันนี้แน่นอนล่ะ

แต่แต่ไม่ไม่เยอะมากครับ

ใช่ครับมีให้ไปบ้างแล้ว

ซึ่งเรามีเอกสารเซ็นรับ
มีเอกสารหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วครับ

ทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดล้านถึงไหม

ครับหลักล้านครับแต่ไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นข่าว
ล้านห้าถึงไหมค่าจัด งานแต่งเดี๋ยว ผมขอไป

ในวันแถลงข่าวเนาะ อืมแล้วสินสอด

บอกจะให้เจ้าสาวอะไรพวกนี้ได้ให้เขาหรือยังครับ

วันงานเราก็ส่งมอบไปแล้วนะครับ

วันงานมันก็จะมี

ครับเป็นเช็คที่เขียนคือเช็คเขียนรู้กันนะครับ

อันนี้คือเช็ค เช็คที่เช็คนี่คือ แล้วก็

เป็นหน้าเป็นตาอย่างนี้หรอ?

จริงๆเบิกได้แต่ไม่ได้ไม่มีข้อตกลงว่าจะต้องเบิกครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเช็คมันหายไปหรือต่อให้เช็คยังอยู่
มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วมันก็เป็นแค่เขียนขึ้นมาเฉยอย่างนี้หรอ

แล้วเขาได้อะไรไปอีกฮะเราเราให้สินสอดอะไรเขาอีก

เพราะฉะนั้นกับเจ้าสาวก็คือในส่วนของคุณท็อป
เหมือนกับกำลังจะบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องเคลียร์กันแล้วก็คือ

ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจัดการเองอย่างนี้หรือเปล่า
ในส่วนของที่เป็นหนี้สินที่จะต้องชำระให้ผู้อื่น

คุณท็อปจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ ที่ประเทศไทย เดี๋ยววัน
เดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยผมประชุมกับทีมกฎหมายเสร็จแล้ว
ผมถึงจะแจ้งกำหนดการที่แน่นอนได้แต่ไม่นานนะครับ
ประชุมทีมกฎหมายที่ไหนฮะ

เดี๋ยวผมจะไปจีนเสร็จแล้วก็กลับมาที่ฮ่องกง อีกรอบหนึ่ง

วันนี้วันพฤหัสที่สิบตุลาคม
แต่เดี๋ยวคุณท็อปจะต้องไปจีนก่อน

วันนี้อยู่อยู่ที่ฮ่องกงเดี๋ยวจะต้องไปจีนก่อน

กำลังรอ confirm นัดจากทางทางฝั่งจีนอยู่ครับ
แล้ววันจันทร์ถึงจะไปสิงคโปร์

เราถึงจะกำหนดตารางกลับไทยที่แน่นอนได้ว่าวันไหน

คาดว่าไม่เกิน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาครับ

ใช่ครับ ก็จะนัดวันแถลงข่าว
คือ วันที่แถลงข่าวคือวันที่กลับไปอะครับ
ก็จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบว่า จะแถลงข่าววันไหน

ตอนที่คุณท็อปเคยออกคลิปครั้งแรกเนี่ย
ตอนที่ไปที่ฮ่องกงมีข่าวว่าออกฮ่องกงเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับเมืองไทยไม่ใช่เหรอ

แต่ว่าเนื่องจาก ระยะเวลาไทม์ไทม์ไลน์มันมันมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ

มันไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต้องกลับ
ตอนนี้คือเลื่อนไปนู่นเลยอย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตุลาคมเลยนะ
ประเด็นหนึ่งคือ คุยตรงๆคือปรีกุลกรรชัยจะกลับมา
คือผมรับปากคุณกรรชัยว่า ผมจะให้คุณกรรชัยช่วยเป็นตัวกลางในการจัดแถลงข่าว

ใช่ครับ อันนี้คือเหตุผลหลักเลย
แต่ว่าเรื่องเรื่องระยะคือจริงๆอะพอผมประชุมนักข่าวสักสองสามวันเสร็จแล้วอะผมว่าตั้งใจจะกลับก่อน
แต่ว่าเนื่องจากคุณกัญชัยไม่อยู่แล้วผมรับปากแล้ว
คือผมเป็นคนที่รับปากใครแล้วผมทำอย่างนั้น
คุณท็อปเป็นเสียหมื่นล้านจริงหรือเปล่า
อันนี้ขอไม่เปิดเผยได้ไหมครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ดำรงตำแหน่งที่จะต้องมาชี้แจงบัญชีทรัพย์สินถูกไหมครับ
แต่คนเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเสี่ยหมื่นล้านมีทรัพย์สินเยอะแยะไปหมดจริงหรือเปล่าฮะ
ผมขออยู่แบบคนธรรมดาดีกว่าเนาะเอ่อคือ อย่ามา
คือไม่ยังไม่เป็นเวลาที่สาธารณชนจะต้องทราบว่าผมมีทรัพย์สินเท่าไหร่

ถ้าวันหนึ่งผมเป็นรัฐมนตรีอะไรเงี้ยผมต้องชี้แจงทรัพย์สิน

ข่าวที่ปรากฏออกมาณขณะนี้ไปหลอกคนนั้นช่อกงคนนี้เนี่ยตกลงจริงไม่จริงยังไง
ถ้าจริงมันก็ต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีแล้วก็มีหลักฐานถูกไหมครับ
แต่ทุกวันนี้มันไม่มีอย่างนั้น
ไอ้คดีที่เอามาพูดกันก็เป็นคดีที่จบไปแล้ว
ไม่มีคดีใดๆทั้งสิ้นแล้ว
มันเป็นเป็นการกลั่นแกล้งกันในสมัยทำธุรกิจอดีตสมัยเด็กๆครับ
ครับล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นไกด์ที่ฮ่องกง

นี่อยู่ฮ่องกงเหมือนกันได้เจอเขาไหมได้ถามเขาไหมฮะ
ไม่ได้เจอครับก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นไกด์อาชีพไกด์อะนะครับ อ่า

ถ้าผมหลอกเขาผมก็เขาก็ต้องต้องดำเนินคดีแจ้งความถูกไหมครับ
อันนี้มัน ยังไงดีอะมันคือ
สมมุติใครคุณไปหลอกใครเขาก็ต้องแจ้งความคนใคร
ใครมาหลอกคุณคุณก็ต้องแจ้งความมัน
มันมีกฎหมายควบคุมอยู่อะครับของพวกนี้
แต่การกล่าวอ้างเนี่ยมันคุยกันด้วยหลักฐาน
ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้คุยกับคุณท็อปเนี่ย
เราจะเชื่อคำพูดของคุณท็อปได้มากน้อยขนาดไหน
ว่าจะกลับมาจะแถล งข่าวไม่เคยหลอกใคร Ni

ผมอยากจะตอบในวันที่ผมแถลงข่าว
เพราะทุกอย่างที่มีข้อกล่าวอ้างเนี่ย

แล้วถ้าอะไรที่ไม่มีเอกสารหลักฐาน
อันเนี้ยผมตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการกล่าวอ้างลอยๆถูกไหมครับ

มันมันมีข้อกฎหมายของการพรบคอมพิวเตอร์มีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว

ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับคุณท็อปครับ

ที่คุณท็อปบอกไว้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ได้